ลูกทุ่งสาวคนนี้นะคะเจ้าหญิงแห่งวงการลูกทุ่ง
พี่ฝนธนสุนทรเห็นแกแบบตามหาเจ้าชายอยู่

อาจจะเป็นยังไงไปชมเลยค่ะกับช่วง เจาะแจ๊ ริม จอ เจาะ แจ๊ ริม จอ เจาะแจ๊ริมจอ
ไม่ต้องตกใจค่ะ ยังสบายดี ก็แค่วอร์มลูกคอแบบพี่ฝนธนสุนทรเจ้าหญิงแห่งวงการลูกทุ่งเขา
ดูดูเสื้อผ้าหน้าผมอลังการพร้อมรับงานบนเวที

โนจ้าวันนี้ชีรับบทสาวชายก้นครัว
ล้างจานมือระวิงแต่ก็ยังซิงอซองอยู่
อะสงสัยดีใจได้กลับมาทำงานก็เลยออกอาการแบบเนี้ย
ได้เวลาปาร์ตี้กับเจ้าชายแล้ว
รีบล้างจานแล้วสโนไวท์
คุณพี่ค่ะล้างจานจนมือเปื่อยดูทรงจะเป็นนางสิบไม่ใช่สโนไวท์แล้วนะคะ
อะว่าแต่เจ้าชายอยู่ไหนเนี่ยมาช่วยรับเจ้าหญิงฝนคนนี้ไปทีค่ะ